โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์ยืนยันว่าเป็นโรงพยาบาลเดียวเท่านั้นนะคะที่จะรับทั้ง สิบสาม คนหลังจากที่ออกมาจากถ้ำหลวงแล้วมารักษาที่ชั้น แปด ของหอผู้ป่วย
โรงพยาบาลเดียวเท่านั้น สิบสาม เตียงเรียงกันเลยพร้อมอุปกรณ์ทางการแพทย์อย่างครบครันนะคะ ซึ่งทางโรงพยาบาลเองบอกพร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันนะคะ
ขณะเดียวกันที่หน้าโรงพยาบาลตอนนี้สื่อมวลชนทั้งไทยแล้วก็ต่างประเทศนะคะไปรอทำข่าวกันเยอะเลยทีเดียวนะคะ
เพราะว่าหลังจากที่มีข่าวว่าเริ่มปฏิบัติการแล้ว สิบ โมงเขาก็บวกไป ไปรอว่าคนแรกจะมาถึงกี่โมง
เดี๋ยวไปดูบรรยากาศที่หน้าโรงพยาบาลนะคะจากคุณพัชรวรินพัชรปภานันท์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดเข้ามาค่ะเชิญค่ะ

แม้ว่าจะมีฝนตกลงมาโปรยปลายที่บริเวณโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์นะคะ
แต่ก็ยังคงมีสื่อมวลชนทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศปักหลักรอทำข่าวตั้งแต่ช่วงเช้านะคะ
คือและตอนนี้ค่ะทางโรงพยาบาลเองก็มีการเตรียมความพร้อมรับทั้ง สิบสาม ชีวิตจากถ้ำหลวงเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
บรรยากาศบริเวณหน้าโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์ขณะนี้นะคะก็ยังคงมีการเตรียมเตียงผู้ป่วยไว้รองรับทั้ง สิบสาม ชีวิต
แม้ว่าขณะนี้ยังไม่มีการนำทั้ง สิบสาม คนมายังโรงพยาบาล ซึ่งเมื่อเช้านี้นะคะก็มีเพียงทีมแพทย์พร้อมรถพยาบาลโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์ได้มุ่งหน้าไปยังถ้ำหลวงจำนวนสามคันค่ะ
และในส่วนของโรงพยาบาลนะคะ ทีมแพทย์ก็ได้จัดเตรียมห้องพยาบาลในหอผู้ป่วยเฉพาะกิจ เพื่อรองรับ สิบสาม ชีวิตที่ จะออกจากถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนนะคะ
ก็เป็นห้องที่มีระบบควบคุมการติดเชื้อมาตรฐานซึ่งทันทีที่ถูกนำตัวออกจาก ถ้ำหลวงค่ะ
จะนำทั้ง สิบสาม ชีวิตนี้เข้าหอผู้ป่วยเฉพาะกิจ ซึ่งได้เตรียมไว้เพื่อภารกิจนี้โดยเฉพาะค่ะ
ของสถานที่ที่จัดเตรียมไว้เป็นห้องรวมมี สิบสาม เตียงนะคะ
แต่ละเตียงก็จะมีจอมอนิเตอร์ข้อมูลผู้ป่วย
ลักษณะเหมือนห้องรักษาทั่วไปค่ะ
มีห้องปลอดเชื้อสองห้องสำหรับแพทย์พยาบาล
ห้องเปลี่ยนชุดหนึ่งห้องสำหรับญาติหนึ่งห้องอีกด้วยนะคะ
นอกจากนี้ค่ะก็จะมีพยาบาลที่จะคอยติดตามดูแลอาการคนไข้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
และบริเวณหน้าห้องก็จะมีจอทีวีระบุข้อมูลคนไข้ค่ะ
ส่วนทางด้านของพันธุ์ตำรวจเอกกิติพงศ์สุขวัฒนพันธ์นะคะ
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองเชียงราย
เปิดเผยค่ะว่าการจัดระเบียบเส้นทางการจราจร
และการจัดระเบียบบริเวณหน้าโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์
ตั้งแต่เวลา สิบห้า นาฬิกาวันนี้นะคะ จะปิดเส้นทางการจราจรบนถนนสนามบิน
ตั้งแต่แยกสันโค้งน้อยไปจนถึงแยกหลังโรงพยาบาล
ส่วนพื้นที่บริเวณโรงเรียนบ้านสันโค้งน้อยจำรูนราช
ที่อยู่ตรงข้ามของโรงพยาบาลก็จะปิดทั้งหมดเช่นกันค่ะ
นอกจากนี้นะคะก็ได้จัดพื้นที่สำหรับสื่อมวลชน
ไว้ที่โรงเรียนเทศบาลห้าเด่นห้าซึ่งห่างจากโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์ประมาณหนึ่งกิโลเมตรค่ะ
และหากว่ามีการแถลงข่าวก็จะเชิญสื่อมวลชนมายังตึกสงฆ์เช่นเดิม
ส่วนเส้นทางที่จะลำเลียงทั้ง สิบสาม คนมายังโรงพยาบาลนะคะ
ท่านผู้กำกับก็บอกอีกค่ะว่าจะใช้เส้นทางตามแผนซักซ้อมเดิมทั้งหมด
คือลำเลียงผ่านถนนทางหลวงหมายเลขหนึ่ง
แล้วก็จะมีการปิดการจราจรทั้งเส้น
ตามวันที่ซ้อมไว้และได้แจ้งประชาชนไว้
ส่วนทางด้านของกรณีผู้ป่วยฉุกเฉินรายอื่น
เป็นคนไข้ปกติที่จะมายังโรงพยาบาลนะคะ

และเข้าเฉพาะด้านข้างโรงพยาบาลเท่านั้นค่ะ
ตอนนี้กำหนดให้พื้นที่สื่ออยู่ที่โรงเรียนเทศบาลเด่นห้านะครับ
เพื่อความสะดวกในการทำงานของเจ้าหน้าที่

หน้าโรงเรียน โรงเรียนหน้าหน้าตึก อี อาร์
โรงเรียนเชียงรายสันโค้งนะครับเชียงรายจรูญราษฎร์เนี่ย
กับพื้นที่เขตการศึกษาเนี่ย
จะเป็นขอเป็นเขตห่วงห้ามนะครับ
ไม่ให้ไม่ให้บุคคลใดเข้ามา

นี้นะคะก็ได้มีฝนตกลงมาที่บริเวณโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์อีกครั้งนะคะ
ส่วนทางด้านหลังของดิฉันค่ะทางเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลนะคะ
ได้มีการนำแสลนด์มากั้นบริเวณด้านหน้าตึกนะคะ
ที่จะ เป็นความเป็นระเบียบเรียบร้อย
แล้วก็เหมือนว่าถ้านำตัวทั้งสิบสามคน
ก็จะเข้าด้านหน้าของตึกผู้ป่วยฉุกเฉินได้อย่างสะดวกค่ะ
และสื่อมวลชนก็จะรอในเวลา สิบห้านาฬิกานะคะ
ที่จะเคลื่อนย้ายทั้งหมดไปที่โรงเรียนเทศบาลห้าเด่นห้า
พัชรวรินทร์ พัชรประภานันท์ ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากจังหวัดเชียงรายค่ะ

สำหรับผู้ป่วยและก็ญาติซึ่งอยู่ในตึกเดียวกัน

ทางเจ้าหน้าที่ก็บอกว่ามีการกันพื้นที่ส่วนอื่นไว้ให้

เพราะว่าสิบสามคนอาจจะเข้าทางด้านหน้า
และจะมีเจ้าหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่ขึ้นไปชั้นแปดตลอดเวลา

ก็ไม่ได้มีการเข้าไปอยู่ใกล้โรงพยาบาล
แต่ว่าจัดพื้นที่สื่อมวลชนให้อยู่ที่โรงพยาบาล

อยู่ที่โรงเรียนห่างจากโรงพยาบาลประมาณหนึ่งกิโลเมตรค่ะ